คุณผู้ชมครับวันนี้เป็นวันแรกครับที่กระทรวงศึกษาธิการให้มีการเรียนทางไกลผ่านดาวเทียมรวมทั้งเรียนออนไลน์ก่อนที่จะเปิดเทอมจริงๆกัน
วันที่หนึ่งกรกฎาคมเป็นการเตรียมความพร้อมไปก่อนนะครับจากเรื่องของโควิดสิบเก้า
แต่ว่าปัญหามันเกิดขึ้นมากทั้งระบบล่มทั้งครอบครัวบางครอบครัวไม่มีโทรทัศน์ไม่มีคอมพิวเตอร์
แล้วสัญญาณเน็ตก็เข้าไม่ถึงนะครับโดยเฉพาะครอบครัวที่ยากจน
ปัญหามันเกิดขึ้นมากมายติดตามจากรายงานครับ
วันแรกของการเรียนทางไกลผ่านดาวเทียมหลังจากกระทรวงศึกษาธิการ
เลื่อนเปิดเทอมจากเดือนพฤษภาคมมาเป็นวันที่หนึ่งกรกฎาคมพร้อมกันทั่วประเทศ
ซึ่งก่อนหน้านี้โรงเรียนได้แจ้งกับทางผู้ปกครองให้ตรวจสอบความพร้อมของนักเรียน
และเตรียมตัวในเรื่องการเรียนโดยสามารถรับชมได้สองช่องทาง
ช่องทางที่ สอง โทรทัศน์ที่มีกล่องสัญญาณทีวีดิจิตอลช่อง สามสิบเจ็ด
ตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่งไปจนถึงอาชีวศึกษา
แต่ปรากฏว่าเกือบทุกจังหวัดมีปัญหาที่เหมือนกัน
คือปรับจูนหาช่องสัญญาณไม่เป็น หรือบางที่ก็หาไม่เจอ
บางบ้านที่อยู่ห่างไกลตัวเมืองไม่มีทีวีและโทรศัพท์
บ้านเป็นทีวีรุ่นเก่ายังใช้เสาหนวดกุ้งทำให้รับสัญญาณไม่ได้
หรือบางครอบครัวมีทีวีอยู่เครื่องเดียวแต่มีลูกหลายคนก็เรียนไม่ได้
ไม่สามารถเข้าระบบได้ก่อนกลับมาใช้งานได้ตามปกติ
ของสิ่งอุปกรณ์เหล่านั้นนะคะมันก็จะยากสำหรับเรา
คนนี้นะคะ มันก็ไม่ดีอยู่ตรงที่ว่าเราต้องเพิ่มต้องหาของสิ่งอุปกรณ์เหล่านั้นนะคะ ใช่มันก็จะยากสำหรับ อืม
ส่วนอีกมุมผู้ปกครองแชร์ภาพบรรยากาศของเด็กระดับอนุบาลประถม
เรียนออนไลน์เป็นวันแรกแต่กลายเป็นภาพความน่ารัก
เพราะบางคนแอบหลับหน้าจอทีวี
นายนัทพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
หลังจากเปิดการเรียนการสอนไปไม่กี่ชั่วโมง
ว่าเป็นเพราะผู้ปกครองใช้ช่องทางอินเทอร์เน็ต
เรียนผ่านเว็บไซต์มากกว่าการเปิดผ่านโทรทัศน์
นักเรียนหรือว่าผู้ปกครองที่ให้นักเรียน
เตรียมอุปกรณ์ไว้เนี่ยไม่ได้ใช้โทรทัศน์ครับ
ใช้สมาร์ทโฟนหรือว่าโทรศัพท์
จึงเกิดอาการที่เว็บไซต์ล่มลงมา
เพราะมีคนเข้าไปดูเป็นจำนวนมาก
ทีนี้ท่านอาจจะถามว่า
แปลว่ากระทรวงศึกษาธิการมูลนิธิทางไกลผ่านดาวเทียม

ไม่ใช่ครับ เตรียมเอาไว้ครับ
แต่ไม่ได้คิดว่าเด็กจำนวนครึ่งหนึ่ง

จะใช้การดึงสัญญาณและดูโทรทัศน์ผ่านมือถือ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการยังยืนยันว่า
การเรียนออนไลน์วันนี้เป็นการเตรียมความพร้อมของเด็กก่อนเปิดเทอมเท่านั้น
เพราะทั้งหมดจะต้องเรียนในโรงเรียนที่เริ่มหนึ่งกรกฎาคม
ยกเว้นบางพื้นที่ที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า

ก็จะใช้วิธีการสอนผ่านระบบออนไลน์ต่อไป